ขอสวยชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะคะ

แล้วก็เน็ตไอดอลอย่างแม่สีตางบัวทองด้วย ครับ
คือล่าสุดเนี่ยนะคะทางโรงพยาบาลเขาเผยหน้าออกมาแหละคุณ

มันแล้วเราลงรูปประมาณวันที่สิบสิบเอ็ดนี่ ดังทั้งประเทศ
เราดังทางออนไลน์อะคุณแล้วเราเป็นพวกแม่ค้า ทิ้งท้ายด้วยใบหน้าก่อนทำและหลังทำให้เห็นกัน

แต่ฉันจะไม่หยุดความสวยไว้ที่เท่านี้ ฉันขอเข้าห้องผ่าตัดต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะคุณแม่เนาะ โอ้โห ทำบุญสวยชาติหน้าทำทั้งหน้าสวยชาตินี้ สวยชาตินี้ค่ะ
การเข้าผ่าตัดรอบสองของแม่สีตางบัวทองนะคะอยู่ในแผนเดิมที่จะมีการแบ่งการศัลยกรรมออกเป็นสามครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะครั้งแรก
เนี่ยเป็นการปรับโครงสร้างจากด้านในคราว
นี้เป็นการผ่าตัดอีกจุดอีกหลายจุดค่ะโดยเฉพาะ
สิตางหลังผ่าตัดทำจมูกเอาไว้แล้วด้วยนี่นี่นะคะล่าสุดนี่แหละหากถามว่าการ
ผ่าตัดครั้งนี้ถ้าเสียเงินต้องควักกระเป๋าจ่ายเท่าไหร่ แม่สิตางบอก
แต่มีสปอนเซอร์ออกให้ทั้งหมดค่ะ
เจตนาที่ยอมเจ็บตัวครั้งนี้ค่ะ
เพื่อลบปมในอดีตที่ถูกบูลลี่เป็นอีหน้าผีมาตลอด
ที่สำคัญเพื่องานด้านการแสดงในอนาคตด้วยนะคะ

แต่ไม่คิดผ่าแปลงเพศค่ะ

ขอยืนปัสสาวะแบบนี้ดีที่สุดแล้ว

คุณพจน์อานนท์ก็กุมขมับเลยว่านักแสดงหน้าเปลี่ยน

อันนี้ใครทำแล้วมีความสุขก็ยินดีไปด้วยนะคะ